เรื่องของการใช้กำลังตัดสินปัญหาเวลาที่มีปัญหากันเนี่ย
ไม่ส่งผลดีกับฝ่ายใดทั้งนั้นนะครับ
แล้วหลายครั้งเราได้ยินข่าวก็คือเรื่องของการ
ที่มีสาเหตุมาจากการมองหน้ากัน

ล่าสุดมีอีกแล้วนะครับเกิดขึ้นแถวปากซอยเพชรเกษมสี่สิบเอ็ดครับ
ฝ่ายหนึ่งเป็นคนเก็บของเก่าคนเดียว
อีกฝ่ายหนึ่งเป็นวัยรุ่นในพื้นที่สองคน ค่ะ
ไล่ฟันกันนะครับจนเลือดอาบเลยนะครับ
แล้วก็มีคนที่ถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ได้
คลิปเหตุการณ์ที่คนเก็บของเก่าทะเลาะวิวาสกับวัยรุ่น

แต่ละฝ่ายก็มีมิดดาบยาวเป็นอาวุธนะฮะ

ถูกฟันเขาที่ลำคอจนเลือดอาบเลย
แล้วก็ตะโกนพูดว่าถูกวัยรุ่นทำร้ายก่อน
วัยรุ่นก็ขู่จะเอาชีวิต

แล้วบอกจะไปเผาบ้านคนเก็บของเก่าด้วย

ก็ทำได้ก็คือเข้าไปช่วยระงับเหตุ

จนกระทั่งฝ่ายวัยรุ่น

แต่ก็ตะโกนขู่ทิ้งท้ายเอาไว้นะครับ
คนที่เอามาลงในสังคมออนไลน์ในโซเชียลก็บอกว่า
โอ้โหแบบนี้เนี่ยเห็นแล้วทำไมคนสมัยนี้ใจร้อนกันเหลือเกิน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปสอบถามคนที่ถ่ายคลิปได้
บอกว่าตอนเกิดเหตุเดินออกมาจากร้านสะดวกซื้อหน้าปากซอยครับ
แล้วก็เจอวัยรุ่นสองคนพร้อมกับอาวุธมาดักรอคนเก็บของเก่า
พอเจอหน้ากันวัยรุ่นก็เข้าไปรุมทำร้ายทันที
คนเก็บของเก่าก็เอามีดของตัวเองเนี่ยขึ้นมาต่อสู้นะครับ
แต่ก็ป้องกันตัวเองได้ไม่เท่าไหร่ก็ถูกฟันเขาเลือดอาบเหมือนกัน
ก่อนที่คนที่อยู่แถวนั้นจะมาช่วยกันระงับเหตุแล้ววัยรุ่นก็หนีไป
วัยรุ่นที่ก่อเหตุพอเห็นว่ามีคนเอาคลิปของตัวเองไปลงในสังคมออนไลน์นะ
ข่มขู่คนที่ลงคลิปบอกว่าให้ลบซะไม่อย่างนั้นจะไปทำร้ายตามไปเผาบ้าน
ด้วยความกลัวเขาต้องลบคลิปออกคุณเข็มมาสอน
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยแป๊บเดียว ค่ะ พอลงไปแล้วคนเก็บเอาไว้ แล้ว แชร์กันแล้ว ใช่
ดูดกันแป๊บเดียวนะฮะนักแคปในตำนานนี้เยอะแยะไปหมดเดี๋ยวนี้
เราก็เลยลงพื้นที่ต่อครับไปดูในซอยนั้นนั่นแหละไปถามคนในพื้นที่
จนทราบว่าคนเก็บของเก่าเช่าห้องอยู่ในซอยนี้เดินทางไปหา
ปรากฏว่าห้องพักของเขาพังเสียหายกระจกแตกข้าวของเครื่องใช้แตก
ล้มระเนรนาศเกลือนห้องเลย ก็คาดว่าก็มาจากคำขู่ของวัยรุ่น
ที่มีเรื่องกันบอกว่าเดี๋ยวจะตามไปทำร้ายถึงบ้านจะตามไปเผาบ้าน
ไปเจอคนเก็บของเก่าที่อยู่ในคลิปชื่อว่านายบังออนการรำครับ
มีร่องรอยบาดแผลที่แขนและศีรษะเปิดเผยว่าตอนที่ตนกำลังขี่ซาเล้ง
ไปทำงานได้สวนกับวัยรุ่นคู่กรณีสองคน คนหนึ่งชื่อว่านายสถาพรกาทอง
อายุยี่สิบปีอีกคนเป็นเยาวชนชาย คู่กรณีมองหน้าตน นะฮะ แล้วก็ถามว่า
มองหน้ามองทำไมจังหวะที่สวนกันแล้วก็มองหน้ากันเนี่ย
คู่กรณีมองหน้ากลับมาแล้วถามว่ามามองหน้าเขาทำไมแล้วก็ด่าทอแล้วก็เข้ามาทำร้าย
ก็เลยต้องหยิบมีดที่เอาไว้ปอกลวดทองแดงเอามาต่อสู้เพื่อปกป้องตัวเอง
คนที่เห็นเหตุการณ์เข้ามาห้ามแต่คู่กรณีก่อนจะหนีไปก็ตะโกนเอาไว้ว่า
จะบุกไปเผาบ้านจะไปทำร้ายที่บ้าน
ผมมาจากโรงพยาบาลผมไม่คิดว่าอะไรผมจะมานอนพักผ่อนแป๊บหนึ่ง
เสียงรถมอไซค์มันมาตุ้มตั้มตุ้มตั้มผมก็มีมีดใบเรื่องหนึ่ง
ผมเลยเข้าไปล็อกไว้กันผมตายเลยมันจะเอาให้ผมตายเลยครับผม
บุกมาถึงบ้านอีกรอบนึงเนี่ยห้าถึงเจ็ดคนนะ ตอนแรกที่ถูกทำร้ายเนี่ยสองคนแล้วก็พากันหนีไป
มีรุ่นพี่ในกลุ่มของนายสถาพร ที่มาทำร้ายเขาบอกว่านายสถาพรเนี่ยตอนที่มีเรื่องทะเลาะวิวาทกับคนเก็บของเก่าแล้ว
แล้วก็กลับมาเจอกลุ่มพักพวกเนี่ยบอกว่าสาเหตุก็มาจากมองหน้ากันแล้วฝ่ายพวกตนนี่แหละถูกนายบังออนฟัน
พี่บอกว่าก็ยังแนะนำให้นายสถาพรไปแจ้งความนะคุณเขมสอนแต่นายสถาพรกลับพาพวกไปที่ห้องเช่าของนายบังออนไปแก้แค้นคืน
สาเหตุก็มาจากการมองหน้ากันแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน อืม ค่ะ
โดยรุ่นพี่ของกลุ่มวัยรุ่นที่ทำร้ายนายบังออนคนเก็บของเก่าบอกว่า นายบังออนคนเก็บของเก่าเคยมากินเหล้ากับพ่อของนายสถาพรวัยรุ่นที่ทำร้าย
แล้วนายบังออนเนี่ยเคยพูดเกี่ยวกับแม่ของนายสถาพรเสียหายหาย จนพ่อไปทำร้ายแม่อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างทั้งหมดนะ ค่ะ
และพวก ส่วนข้อหาทำร้ายร่างกายเดี๋ยวต้องสอบปากคำเพิ่มเติม แล้วก็สอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์ด้วยว่าตกลงมันคือการทะเลาะวิวาทกันทั้งสองฝ่าย หรือว่าทำร้ายร่างกายกัน

มองหน้าทำไมเป็นประโยคที่ทะเลาะกันบ่อยอะค่ะประโยคนี้
จุดเริ่มต้นเรื่องเล็กน้อยกลายเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตนะคะ